มาดูเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะจากการที่ตำรวจไปวิสามันนะคะ
ฆาตกรรมชาวบ้านชนเผ่าลาหูในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ในคดียาเสพติดทำให้ชาวบ้านในระแวกนั้นรวมตัวกัน
ร้องขอความเป็นธรรมนี่คือคลิปในช่วงของวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือไปขอความเป็นธรรมในกรณีที่เขาบอกว่าชาวบ้านยืนยันนะว่า
ผู้ที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเป็นคนดีไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่นอน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นการจัดฉาก
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านชนเผ่าลาหูหมู่บ้านห้วยไคร้ใหม่
ญาติของนายจจือจะอ่ออายุยี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านหมู่บ้านลาหู
ร่วมกันร้อยคนค่ะมาตั้งแถวชูป้ายเรียกร้องความเป็นธรรม
ต่อผู้ว่าเชียงใหม่นะคะกรณีที่นายจจือถูกวิสามันในคดียาเสพติด
พร้อมยืนยันว่าเป็นการจัดฉากจากเจ้าหน้าที่
และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เรื่องนี้นายพรมดีใหม่ดีผู้ใหญ่บ้านห้วยไคร้ใหม่เปิดเผยว่า
ชาวบ้านต้องการให้ย้ายตำรวจพร้อมลูกน้องที่ก่อเหตุ
ออกจากพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
ตอนนี้เองชาวบ้านนะคะบอกว่าอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
นางนาโจแสคะจูอายุสามสิบสามปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตที่ถูกวิสามันเปิดเผย
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวต้องสูญเสียเสาหลัก
ที่คอยหาเลี้ยงลูกทั้งหมดหกคน
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนร่างของสามียังไม่มีการเผาตามพิธีทางศาสนา
แต่ว่าจะเก็บไว้เพื่อรอความยุติธรรมจากภาครัฐนะคะ
ซึ่งภายหลังจากการชุมนุมจุดแรกก็คือ

ขึ้นรถแห่ประจานการทำงานของตำรวจรถ
นี่วิ่งรอบตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะ
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมจะให้เวลาการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่

จะยกระดับการชุมนุมเรียกร้องความเป็นธรรม

ไปที่กระทรวงยุติธรรมและนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้เรื่องนี้กระจ่างก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ที่จะให้ความชัดเจนกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ